เรายังส่งทีมข่าวของเราไปที่ถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
เพราะว่าที่นี่แน่นอนมุมหนึ่งเป็นเรื่องของความสวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเขาเคารพกันด้วย
คือจะมีลักษณะคล้ายกับพญานาคก็คือแต่เป็นหินแหละ
คล้ายกับพญานาคเลื้อยยาวเลยนะคะแล้วก็ผิวของหินเนี่ยเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
หลายคนบอกว่าอุ้ยก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นเกล็ดแบบนี้นะคนในพื้นที่นะ
บอกว่าเนี่ยเพิ่งเป็นเกล็ดคล้ายกับเกล็ดงูเหมือนพญานาคเมื่อไม่กี่ปีนี่เอง

คนไปเยอะมากค่ะตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยคนก็เดินทางไปเที่ยวกันเยอะมาก
แต่อีกมุมนึงคนในพื้นที่ก็บอกว่าก็น่าจะเป็นธรรมชาติแหละ
อาจจะเป็นน้ำกัดซ้อเป็นอะไรพื้นผิวของหินก็เลยดูเป็นเหมือนเกล็ดงู

มุมของความสวยงามไม่ปฏิเสธเลยสวยงามมากจริง
ครับแต่มุมของความเชื่ออยากเล่าให้ฟังเพิ่มเพราะมีเรื่องของตำนานความเชื่อของสถานที่แห่งนี้เยอะเลยนะคะ
ถ้ำนาคาอยู่บนยอดเขาในอุทยานแห่งชาติภูลังกาตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่คล้ายกับพญานาคเหมือนกับพันเลื้อยอยู่รอบถ้ำค่ะ
และลวดลายของหินเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นเกล็ดจริงๆหลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้ลักษณะหินตรงนี้ไม่ได้มีลวดลายแบบนี้นะคะ
คนก็เลยเล่าถึงตำนานที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้ทีมข่าวก็เลยไปอีกรอบหนึ่งไปที่วัดถ้ำชัยมงคลอยู่ตีนเขาค่ะ
คือก่อนจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคาจะต้องเจอวัดก่อนนะคะ ไปคุยกับพระอาจารย์ต้อมยานสังวโร เจ้าอาวาสวัดถ้ำชัยมงคล เจดีย์หลวงปู่วัง
ไปถามถึงความเชื่อตำนานของภูลังกา ท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาท่านได้เจอรอยเลื้อยของสัตว์บางอย่าง ครับ อื
บริเวณตีนบันไดที่มีรูปปั้นพญานาคจุดทางขึ้นภูลังกา ความกว้างประมาณหนึ่งศอกจุดนี้ค่ะ ยาวเจ็ดเมตร ครับ อ่า
พระท่านบอกว่าคือไม่รู้ว่าเป็นรอยของอะไรนะแต่เป็นรอยคล้ายกับการเลื้อยของสัตว์บางอย่าง
ท่านบอกว่าเมื่อประมาณ สิบปีก่อนค่ะ วัดถ้ำชัยมงคลทรุดโทรมมากก็มีการบูรณะ
ชาวบ้านเห็นด้วยก็มีไม่เห็นด้วยก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะมาก่อกวนขัดขวางการบุรณะวัดนะคะ
มีอยู่คืนนึงท่านก็จำวัดอยู่ท่านฝัน ฝันเห็นผู้ชายตัวใหญ่เลยสามคน นุ่งโจงกระเบน ไม่ใส่เสื้อ
ถือหอกสามงามแบบนี้ แล้วแววตาคือดุดันเลยนะผิวเข้ม มาถามหาผู้ชายที่มาก่อกวนวัดอะ อืม
ที่ไม่ยอมให้บูรณวัดอะถามว่าอยู่ไหนเดี๋ยวจะเอาไปทำโทษพระท่านก็เลยตอบไปว่าไม่มาแล้ว
ทั้งสามคนนี้ก็เลยบอกว่าถ้ามาอีกให้บอกนะจะลงมาจัดการให้แล้วพระท่านก็ตื่นขึ้นมา
ท่านบอกแปลกมาก เพราะว่าหลังจากฝันแบบนี้ ผู้ชายที่มาก่อกวนไม่อยากจะให้บูรณะวัดเนี่ย
หายไปเลยนะคะ ไม่มาก่อกวนอะไรอีกเลย ครับ
ก็เลยทำให้การบุรณวัดเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
หลังจากนั้นมารู้ข่าวว่าผู้ชายคนนั้น ป่วยค่ะ แล้วป่วยอยู่เป็นปีจนเสียชีวิตอะ
ท่านก็เลยเชื่อว่าที่ฝันอาจจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขามาปกปักรักษาให้บุรณวัดจนสำเร็จค่ะ
เขาถือหอกมาด้วยดิหอกอะไรหอกอันเอออันที่เป็นอันที่เป็นสามงามนะครับ
ใส่จงกระเบน แล้วเราก็บอกว่าสงสัยเขาจะไม่มาแล้วมั่งเนี่ย
แล้วหลังจากนี้มาเขาก็ไม่มาจริงจริงเพราะว่าท่านบอกว่าถ้ามาอีกก็
ให้ให้บอกเลยนะเดี๋ยวท่านจะลงมาจัดการให้ท่านว่าอย่างนี้
ที่แรกเราก็ไม่เชื่อนะสงสัยเราจะนิมิตหรือว่าเราฝันไปต่างนานาหรือเปล่าเนาะ
ทีนี้มันมันพิจารณาลงแต่ว่าโยมคนนั้นเขาก็ไม่สบายจริงจริงดิ
ก็คิดว่าท่านคงจะเห็นความตั้งใจว่าเราจะมาฟื้นฟูวัดบูรณปฏิสังขร
หรือเราจะมาจะมาสร้างวัดให้มันเป็น ของเพราะว่าวัดมันเป็นของพระพุทธเจ้า
อยู่แล้วใช่ไหมล่ะของชาวพุทธเราทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แล้วมันมีคนจะเข้ามาทำลายเขาก็เป็นภูมิเจ้าที่เขาก็ต้องลงมาอยู่แล้ว
คุณผู้ชมคะยังมีเรื่องลี้ลับที่พระท่านเล่าให้ฟังอีกนะคะ
คือสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นญาติเป็นพรานป่า
เล่าให้ฟังว่าเข้าไปหาของป่าที่ภูลังกาไปกับเพื่อนสามคน
แล้วก็พูดเล่นกันเหมือนกับเชิงลบหลู่แหละว่ามาอยู่ป่าเขา
ทำไมไม่เจอสาวสวยบ้างนี่คือแซวกันเล่นน่ะนะ
ครับ พอตกกลางคืน ก็นอนค้างในป่าแล้วฝัน
ฝันว่าได้นอนกอดผู้หญิงสวยเลย แต่พอตื่นมาตอนเช้า
กลายเป็นว่านอนกอดหินก้อนใหญ่อะ ก็เลยตกใจรีบออกจากป่า
แล้วไม่มีใครกล้ากลับไปอีกเลย อ่า
ท่านขึ้นมาหาล่าสัตว์แล้วท่านก็บอกว่าตามภาษา
ชาวอีสานเราด้านนอกก็พูดไปต่างนานาก็พูดเล่นพูดหยอก
เพื่อนไปนะ ว่าขึ้นมาอยู่ข้างบนภูนี่ไม่มี
ผู้สาวมามาหาพ่อว่างั้น ครับ พอนอนตกกลางคืนไปด้วยกัน
สามคน ฝันพร้อมกันทั้งสามคนเด้ ฝันว่าได้นอนกอดผู้หญิงน่ะ
พอตื่นขึ้นมาน่ะ ได้นอนกอด ก้อนหินทุกคนเลย
สามคนน่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะลุงท่านไม่ขึ้นภูอีกเลย
ไม่ไม่ขึ้นภูลังกาอีกเลยทำไมครับผมสงสัยน่าจะกลัวแล้วมั้งว่า
มันสิ่งลี้ลับมันมีจริงอยู่มั้ง อืมทีนี้นะคะไปดูบรรยากาศวันนี้กันดีกว่า
คนไปเยอะเลยนะคะครับเพื่อจะขึ้นไปบนถ้ำนาคาค่ะ
นี่นะคะบรรยากาศวันนี้คือบางคนพอกลับลงมาก็บอกว่า
สามารถสัมผัสได้กับพลังงานอะไรบางอย่าง อืมเนี่ยมีนางสาวไฟล์ค่ะ หรือฮะ
บอกกับทีมข่าวของเรานะบอกว่าเธอมาจากอุบลราชธานีคือตั้งใจมาที่นี่เลย
เพราะว่าเธออะมีสัมผัสพิเศษอืมเธอก็เดินขึ้นไป
แล้วก็อธิษฐานว่าถ้ามีบุญวาสนาขอให้เจอกับพ่อปู่พญานาคนะ
บอกว่าจากที่เหนื่อยนะเดินขึ้นบันไดตั้งหลายขั้นเนี่ย
ติที่เมื่อวานนี้เดินขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยหอบอะ
เดียวนั่งเลยอะ ใช่ เนี่ยนางสาวไฟล์บอกว่า
จากเหนื่อยเหนื่อยอะพออธิษฐานแบบนี้หายเหนื่อยเลยนะ อ๋อ
พอได้กราบศักระพ่อปู่นะคะแล้วก็บอกว่าลูกมาถึงแล้วนะ
ขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองจู่จู่ค่ะหายใจไม่ออกครับ
แล้วเหนื่อยเจ็บคอตัวสั่นเหมือนน้ำตาจะไหล อืม
แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงอยู่ในหัวเธอนะครับ
ก็รับรู้ว่าพ่อปู่เหมือนกับพยายามจะสื่อสารแต่เธอกลัว
ก็เลยอธิษฐานไปว่ามาด้วยความเคารพ
ไม่ต้องมาประทับร่างนะแล้วเธอก็เนี่ยรู้สึกดีขึ้น
ลูกหลานมากราบไหว้แล้วนะอะไรประมาณนี้มาขอพรค่ะให้
กลับไปเปิดร้านกิจการรุ่งเรืองค่ะ แล้วเห็นบอกว่าสัมผัสได้
ก็มีนิดนึงค่ะปู่เหมือนกับมาแฝงในตัวเราเนอะ
ค่ะก็แบบลงมาอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เราเองเราเราไม่ได้รับค่ะ
ก็เลยแบบปู่แบบลูกมาอันนี้เฉยนะเหมือนมาทักทายเราเฉยค่ะ
มีเสียงอะไรเข้ามาก็ก็มีค่ะมีเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงนะ แป๊บเดียวแต่เราไม่ได้รับ อืม ใช่ใช่ค่ะเหมือนมาให้รู้เฉยๆว่าท่านท่านมีจริงนะ
นางมณีรัฐล่าหีบเดินทางมาจากสกลนครตั้งใจจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคา
เพื่อกราบไหว้ขอโชคขอลาบขอเลขเด็ด
แต่พอรู้ว่าทางขึ้นโอ้โห บันไดหลายขั้นมาก
ร่างกายไม่แข็งแรง
แล้วก็มารู้ว่านางสาวไฟล์ที่ติคุยด้วยอยู่มีสัมผัสพิเศษ
ก็เลยตัดสินใจตั้งนโมสามจบอธิษฐาน
ขอเลขเด็ดที่สารปู่ฤษีด้านล่างแทน

ใช่ไม่ขึ้นไปแล้วเพราะว่าเธอสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
แล้วก็บอกว่าอ้าวนางสาวไฟล์ที่เธอมีสัมผัสพิเศษ
ติคงเผื่อได้เลขมาด้วยอะไรแบบนี้ไม่รู้นะ

นางสาวไฟล์ก็หยิบกระดาษขึ้นมาทีละใบสามครั้ง
ก็หมายความว่าได้เลขมาสามตัว ก็เปิดดูจนครบเนี่ยค่ะ
ตินี่รู้งาน ไม่ให้เลขหกกับเก้าสับสนด้วยมีขีดเอาไว้ด้วย เออตินี่ ใช้ได้
ใช้ได้ นี่ค่ะ แน่นอนคนนี้เขาแน่นอนจริง
ขอโชคขอลาบจุดนี้ค่ะของรูปปู่ฤษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่นี้แทน

โอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์

สี่หกศูนย์ เออ
เลขที่บ้านเลขที่อยู่กรุงเทพนะฮะสี่หกศูนย์ อ้าว ก็ตรงกับทะเบียนรถที่ขับมาเหมือนกันนะ
ตรงกับทะเบียนรถที่ขับมาเหมือนกันนะครับ ขนลุก
อ่า
รู้สึกว่าติจะดีใจกว่าคนที่เขาจับ
ดูติดูท่าทางสีหน้าแววตาเหมือนมีความหวัง
แต่ด้วยความที่เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อนะ
เลขทั้งสามตัวที่หยิบขึ้นมาได้อ่า

แต่ติดูหน้าตาท่าทางแบบมีความหวังอะไรก็ไม่รู้

วันนี้ผมก็ถามติว่าเอาแล้วติไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเหรอ
บอกอ๋อพอดีผมหมดก่อนครับพี่

หมดเวลาฮะไม่ใช่หมดแรงความจริงผมแรงยังดี
นี่มืดค่ำก่อนเนี่ยมัวแต่ทำข่าวอยู่ข้างล่าง
แต่ผมว่าหมดแรงอะเมื่อวานขึ้นไปหน่อยเดียวยังนั่ง

แต่เนี่ยฮะตอนนี้ก็คนไปเที่ยวเยอะล่ะ

ก็ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นกันได้